คุณผู้ชมไปที่สมุทรประการนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถไปจู่เนี่ย
ขึ้นมาเลยอะฮะคือไม่ได้มีไม่มีสาเหตุใดมาก่อนเลยโอ้โหโอ้โห
วิดจะถูกย่างสดในรถของตนเองแบบนี้แล้ว
ฮะก็โอ้ไปดับกันก็ไม่ทันแล้วฮะรถไหม้ทั้งคันแบบนี้
ดับเพลิงไปฉีดสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้
ห้องเครื่องด้านหน้าของรถเก๋ง
มิซูบิชิแลนเซอร์สีแดงที่จอดอยู่ที่บริเวณหน้าบริษัทพิพัฒน์กิจ
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับก็

ก็สามารถควบคุมเพลิงได้

ทางด้านของเจ้าของรถเก๋งเล่าให้ฟังแบบนี้

ก่อนที่จะมีกลุ่มควันพุ่งเข้ามาในรถ

โดนเผาทั้งรถทั้งคนแน่นอนนะครับ
เมืองต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าในรถเนี่ยตรงห้องเครื่องเนี่ยมันช็อต
แล้วเปลวไฟมันก็ลุกขึ้นมาแบบนี้นะครับนะฮะ
รถที่มีอายุการใช้งานสักพักหนึ่งต้องตรวจสอบด้วยเนอะนะครับ
ว่าเรื่องของสายไฟมันปลอดภัยหรือเปล่ามีชำรุดไหม